มีเหตุเพลิงไหม้นะคะบ้านหลังนึงค่ะที่นครศรีธรรมราชเป็นบ้านสองชั้นนะคะ
แล้วมีลูกชายเจ้าของบ้านก็เข้าไปในบ้านพยายามจะช่วยดับไฟแล้วก็ไปติด
อยู่บนชั้นสองอ่าภาพตอนแรกที่เห็นเนี่ยคือเหมือนแบบเป็นเงาคนอยู่บน
ชั้นสองท่ามกลางกองเพลิง ลุ้นกันมากว่าจะรอดไหมจะช่วยได้ไหม

โดดลงมาก่อนโดดลงมาก่อน โดดลง
โอ้โหกระโดดลงมาได้ค่ะ
ภาพแรกนี่น่าเป็นห่วงมากนะคะ
จะได้ยินเสียงในคลิปภาพก็คือให้กระโดดลงมาก่อนกระโดดลงมาก่อน
นี่ คือเขาอยู่ข้างบนเนี่ยนานมากนะฮะ
ใช่ค่ะ กว่ากว่าที่จะลงมาเนี่ย

คนที่อยู่ข้างล่างเลยตะโกนบอกว่าให้กระโดดลงมาก่อน
เพราะว่าด้านหลังของเขาคือ
ไฟแบบโอ้โหกำลังลุกไหม้แบบรุนแรงมาก
โชคดีที่บ้านชั้นสองก็ไม่ได้สูงมากนะ
กู้ภัยก็ช่วยรับตัวลงมาได้อย่างปลอดภัย

เขาปีนออกมาแล้วก็กระโดดลงมาแบบนี้ค่ะ

ในพื้นที่อำเภอท่าสารานครศรีธรรมราชนะคะ

วันนี้ทีมข่าวลงพื้นที่ไปที่บ้านที่เกิดเหตุอีกครั้งหนึ่งค่ะ

มอบบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปให้กับเจ้าของบ้าน

เราได้คุยกับเจ้าของบ้าน
นี่สภาพบ้านหลังจากควบคุมเพลิงเอาไว้ได้
นายวิรัติบอกว่าก่อนเกิดเหตุนะคะ

ไฟมันลามที่ฝาบ้าน
แล้วมันก็ลามขึ้นไปโดยเฉพาะด้านบนเป็นไม้
ไฟมันลุกไหม้อย่างรุนแรงมาก

ไฟไหม้ไฟไหม้ก็เลยตื่น
รีบวิ่งออกมาจากบ้านแต่ลูกชายค่ะ

ลูกชายอยากจะช่วยดับไฟ
ตักน้ำใส่ถังวิ่งขึ้นไปด้านบนเลยจะช่วยดับไฟ
แต่พอวิ่งไปด้านบนชั้นสองปุ๊บ
บันไดบ้านไฟมันไหม้หมดแล้ว

ที่บอกว่าเขาอยู่ชั้นสองอยู่นานมากเหมือนวิ่งไปวิ่งมา
เขาลงไม่ได้บันไดมันไฟไหม้ไปแล้ว

ต้องออกมายืนที่ระเบียงแล้วกระโดดลงมาค่ะ
ยกตึงได้ยินเสียงแม่ดังไหว้ไหว้ไหว้ช่วยตาช่วยตาถึง
มันวิ่งออกไปข้างนอกพอวิ่งไปข้างนอกไปถึงก็ มันไปล็อกคอแม่
มันเข้าใจว่าแม่นั่งรบกับพ่อถึงกาลูกกล้วยว่า
ว่ามึงปล่อยแม่ไว้ติดบ้าน ก็มันเฮิดเห็นพอเฮิดเห็นตึงกะ
โอ้เออซึ่งกับมันมันช่วยทั้งได้ครับ
น้ำพาวิ่งขึ้นไปบนเรือน พอวิ่งไปบนเรือนถึงกับตรงนั้นแหละมันหักลงมาพอดีมันหักลงใส่มันมันก็วิ่งขึ้นไปก่อน น่าจะเกิดจากอะไรบอก ไฟฟ้าไหม ไฟฟ้าละ
โจร ไอ้มันมีปลั๊กอยู่ได้กันเหนียวไหม มันมีปลั๊กมันมีปลั๊กอยู่ติดอยู่ปลั๊กเทียบกับปลั๊กสวิตช์ อืม ครับ ครับ
เบื้องต้นนะคะตำรวจสภ.ท่าศาลาบอกว่า
สาเหตุน่าจะเป็นลักษณะของไฟฟ้ารัดวงจรนะคะ
แต่ตอนนี้อยู่ระหว่างการสอบสวนหาสาเหตุที่แท้จริง
ดูด้านบนสิคะชั้นสองเนี่ยไปหมดเลย